ถ้าเกิดว่าพูดถึงสนามบินกระบี่ใครที่เคยไปใช้บริการ
ก็จะพบว่าสนามบินแห่งนี้มีลักษณะค่อนข้างใหญ่
เป็นสนามบินนานาชาติเป็นหน้าเป็นตาในการต้อนรับนักท่องเที่ยว
ต้องยอมรับว่าจังหวัดกระบีเป็นจุดหมายปลายทาง
เป็นเกาะสวัสดหาดสวรรค์ของนักท่องเที่ยวหลายประเทศทั่วโลกนะคะ
แน่นอนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ตามมาโดยเฉพาะในโลกออนไลน์
ไปดูกันนะคะว่ามีกระแสวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ
เริ่มกันที่เมื่อวานนี้ช่วงค่ำนะคะทางไทยรัฐออนไลน์
ก็ได้มีการนำเสนอข่าวเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวนั่นแหละค่ะ
โดยมีการตั้งข้อสังเกตว่า
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้มีการแจ้งกำหนดการปรับปรุงระบบล่วงหน้าแล้วกับทางสนามบิน
แต่เหตุใดทางเจ้าหน้าที่สนามบินจังหวัดกระบี่จึงไม่มีการตรวจเช็คเครื่องปั่นไฟสำรอง
แล้วก็ปล่อยให้เกิดไฟดับขึ้นนานกว่า แปด ชั่วโมงค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะบางส่วนก็ได้มีการตั้งข้อสังเกตว่า
หากเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ในต่างประเทศ

นักท่องเที่ยวต้องรอจนกว่าระบบจะเข้าสู่ภาวะปกติ

ไม่ใช่ปล่อยให้เข้าเมืองโดยไม่มีการตรวจเช็คประวัติ

เดินทางเข้ามาในเมืองในช่วงดังกล่าว
พร้อมแนะนำทางออกด้วยนะคะว่าหากจำเป็นจริง
ก็ควรแจ้งให้เครื่องบินที่อยู่เหนือน่านฟ้า

ซึ่งน่าจะดีกว่าปล่อยเข้ามาแบบนี้ค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังมีหนุ่มอีกรายโพสต์ข้อความ

เคยเห็นสนามบินกระบี่
ด่านตรวจคนเข้าเมืองจุดเทียนให้นักท่องเที่ยวต่างชาติ
กรอกข้อมูลใส่กระดาษแบบนี้
การคัดกรองประวัติอาทยากรรมจะทำอย่างไร
อันนี้ก็เป็นการตั้งคำถามในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ
นอกจากนี้มีผู้โดยสารที่ใช้บริการสนามบินกระบี่ในช่วงเวลาดังกล่าว

โพสต์ข้อความลงสังคมออนไลน์โดยสมาชิกเฟซบุ๊คลายหนึ่งระบุว่า
ไม่ใช่เพียงด่านตรวจคนเข้าเมืองที่มีปัญหา
แต่ยังรวมไปถึงบันไดเลื่อนใช้การไม่ได้
สายพันธุ์ลำเลียงกระเป๋าก็ใช้การไม่ได้
ส่วนห้องน้ำก็มืดสนิทใช้การไม่ได้เช่นเดียวกัน